เชื่อว่าในทางคดีคุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามกันมาต่อเนื่อง
จากข่าวของไทยรัฐทีวีแล้วก็บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ในมุมของคนบันเทิงค่ะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ

คืนวันที่คุณแตงโมนิดาพลัดตกแม่น้ำ
กลางดึกคืนนั้นค่ะหลังจากที่กระติกโทรหาโบทีเค
โบเองก็รีบติดต่อขอความช่วยเหลือ

ก็ได้รีบนำเจ็ดสกีมาขับช่วยกันตามหาค่ะ
รวมไปถึงดาราจิตอาสาอีกหลายต่อหลายท่านนะคะ
ที่ช่วยตามหากันจนถึงเช้า
ต่อเนื่องมาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ

บันทึกภาพขณะที่โตโน่เดินทางมาพร้อมกับพี่อู๊ดเป็นต่อ

เพื่อมาร่วมกันทำภารกิจค้นหาแตงโม
ชาวเน็ตพากันชื่นชมในมิตรภาพที่งดงามของโตโน่
ที่มีให้กับแตงโมอดีตคนรักด้วยค่ะ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงบ่ายหลังจากวินาทีที่พบร่างของแตงโม
คนในวงการก็พร้อมใจกันโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของแตงโม
เรียกได้ว่าความโศกเศร้าเสียใจท่วมท้นหัวใจของทุกคนจริง
คือในช่วงก่อนที่เราจะเจอร่าง
ทุกคนหวังว่าเรื่องราวนี้มันน่าจะยังเกิดปฏิหารได้บ้าง
แต่ท้ายที่สุดแล้ว ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เราเจอร่างแตงโมนะคะ
พอ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะความเคลื่อนไหวสุดดุเดือดของคนในวงการบันเทิงมาเต็มค่ะ ไม่หนีไม่พ้นในเรื่องของการออกมาแถลงข่าวครั้งแรกของกระติกแล้วก็แซนอดีตผู้จัดการของคุณแตงโมนะคะ
ทั้งเรื่องที่คุณกระติกเนี่ยเธอบอกว่าในฐานะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยหากว่าแตงโมเป็นอะไรไปเงินเธอก็หายไปด้วย
คำพูดนี้ล่ะคุณผู้ชมมีคนแชร์กันเยอะเลยทีเดียว
หรือจะเป็นคำยืนยันของตัวคุณแซนเองที่ได้เดินทางอยู่บนเรือด้วยกันนะนะ
เรื่องของคุณแตงโมที่บอกว่าใส่บอดี้สูตรแล้วก็ไปปัสสาวะท้ายเรือ
ประเด็นนี้ของคุณแซนเองก็ทำเอานางเอกสาวขวัญอุสามณี
สวนทันควันเลยค่ะบอกว่าทำไม่ได้เด็ดขาด
คือในตอนนั้นคุณแซนมีให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
แล้วก็ถามกับพี่นักข่าวกลับไปว่าพี่ไม่เคยกันเหรอ
หลายคนก็เลยมีการแชร์กันเยอะว่าไม่เคยแล้วก็คิดว่าทำไม่ได้ด้วยนะฮะ

ทุกคนก็ได้ชมคลิปสุดท้ายที่คุณแตงโมอยู่บนสปีดโบสต์
เป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมนิดายังมีความสุข
ร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ์ค่ะ
เพลงที่แตงโมร้องประกอบละครสาวน้อยร้อยเล่มเกวียนนั่นเองนะคะ
หลายคนแชร์กันเยอะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคุณแตงโมสวยเหมือนนางฟ้าเลย

ส่วนวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะความเคลื่อนไหวสำคัญเลย
ก็คือการออกมาเปิดใจของเพื่อนสนิทอีกคนนึงคือคุณโมอามีนา
โมอามีนาเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยเธอบอกว่าเธอขอเคียงข้าง
ต่อสู้เรียกร้องความจริงที่เกิดขึ้นกับพี่สาวคนสนิทของเธอ
ถึงขนาดที่มีวลีเด็ดออกจากปากของคุณโมด้วยนะคะบอกว่า
ไม่พร้อมเจอหน้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคน
เพราะถ้าเจอเธอพร้อมบวก
คือนักข่าวก็ถามไปบอกว่าหลังจากนี้อยากจะเจอคุณกติกไหม
หรือจะมีการพูดคุยอะไรไปถึงคุณกติกอีกหรือเปล่า
คุณโมบอกว่าไม่เจอดีกว่าถ้าเจอกันแล้วเดี๋ยวจะพร้อมบวก
ส่วนสองมีนาคมค่ะคนบันเทิงพากันออกมาเคลื่อนไหวร้อนแรงกันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ได้เห็นภาพแล้วก็ติดตามข่าวของคุณกระติกเนี่ย
มาขอขมาคุณแม่ภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่ากระแสโจมตีหนักเลยค่ะ
พุ่งเป้ากลับไปที่คำพูดของกระติกอีกเช่นเคย
หลายคนบอกว่าเอ๊ะฟังจากเสียงสัมภาษณ์นี้นะฮะ
เสียงการพูดคุยกับคุณแม่อันนี้มาขอขมาเขาหรือว่า

ถ้ามาจะมาขอขมาต้องไม่มาด้วยอารมณ์แบบนี้
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ
ส่วนสามมีนาคมค่ะคนบันเทิงก็ออกมาให้ปากคำ
ฐานะพยานก็คือคุณโบสุรัตนาวีหรือว่าโบทีเค
หลังจากเข้าให้ปากคำนานกว่าหกชั่วโมง
คือจากการที่เราฟังพี่แจ๊กเกอรีนได้เล่าให้ฟังนะคะว่า
คุณโบทีเคนี้นะคะเดินทางไปที่สพเนี่ย

แต่กว่าจะออกมานั่งไลฟ์ให้นักข่าว
แล้วก็พี่สื่อมวลชนได้ติดตามกันว่า
เรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่ะ
ทุ่มไปแล้วหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมาดึกจัง
ก็คือสอบสวนกันอยู่ยาวนานมากเลยนะ

แล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนทันที
เพราะว่าเธออยากเรียกร้องให้ทุกคนออกมาพูดความจริง
เพราะสิ่งที่เธอดูคำตอบของคนในเหตุการณ์เนี่ย
เธอบอกว่าเนี่ยเธอมาถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลานะ
รอให้ทุกคนออกมาพูดให้หมดเลย
อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเดี๋ยวเธอรอจังหวะ
แล้วเดี๋ยวเธอจะมาพูดแล้วเธอก็พูดแบบนั้นนะฮะ
สิ่งที่เธอดูคำตอบแล้วเธอบอกว่า

กับสิ่งที่หลายคนพูดไปมันไม่ตรงกัน
ก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้ง
แล้วก็มีการเซฟโบทีเคด้วยนะคะ
หลายคนก็ยกให้คุณโบทิเคเป็นความหวังของหมู่บ้าน

เออค่ะนักข่าวเนาะ สามมีนา

ถามว่ามีคุณโบเนี่ยมีอะไรที่จะฝากไปถึงคุณกติกไหม

บอกว่าสัจจะจะทำให้คุณเป็นไทย
อันนี้เป็นบทคำพูดหนึ่งในพระคัมภีร์

ความจริงจะทำให้คุณเป็นอิสระจากเหตุการณ์ครั้งนี้
เขาฝาก นะคุณโบเนี่ยเขาเมนชั่นไปถึงคุณกติกเลยซึ่งวันที่สาม ขอให้พูดความจริง
มีนาคมเอาล่ะในโลกโซเชียลเริ่มใจชื้นอืม